คุณผู้ชมค่ะดูข่าวนี้เรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
คือหญิงสาวสองคนเขาเป็นพี่น้องกันพี่สาวน้องสาวเขาก็มีสามีทั้งคู่
แล้วสามีเนี่ยจริงแล้วก็อยู่ต่างถิ่น
และปรากฏว่ากลับมาเที่ยวคอนเสิร์ตงานบุญบั้งไฟนะคะที่อำเภอพนมไพร
มาครั้งแรกค่ะคุณ โดนวัยรุ่นนับสามสิบคนรุมทำร้ายจนเจ็บหนักเลยค่ะ ครับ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

ไม่ได้ไปมีเรื่องอะไรกับใครกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มใหญ่กลุ่มนี้เดินตรง
เข้ามาต่อยน้องเขยก่อนเลยค่ะ กำลังส่งเพื่อนกลับบ้านกันเก็บของ
แล้วเป็นไงพอเดินกลับมาแล้ว
มาถึงก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลย

ตอนมองไปนี้เห็นวัยรุ่นเต็มปากซอยเลย แต่ผมไม่ได้สนใจอะไรคือจะกลับ
เรารู้จักเขามาก่อนไหมกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้
ก็ถามว่ารู้ไหมก็มันเยอะ

ไม่เคยครับ

ดูสภาพไหมคะตรงคิ้วเนี่ยข้างบนเนี่ยยังแตกเลยนะคะ
ทางด้านของตัวภรรยาเองนายกัญญารัตน์เนี่ย
บอกว่าตอนเกิดเหตุจริงตะโกนบอกสามีแล้วนะ
จังหวะตอนที่เห็นน้องเขยถูกทำร้ายก่อน
แล้วสามีเธอก็เลยเดินมาช่วยสามีคือนายวัญชัยนี่แหละ
พอเดินมาช่วยเสร็จวัยรุ่นอีกคนนึงโอ้โหชกต่อยสามีใหญ่
สามีพยายามป้องกันตัวเองเธอเองก็พยายามเข้าไปห้าม
ใช่นะฮะเพราะว่าตัวสามีถูกรุมที่ไหนรู้ไหมคุณ
ถูกเตะถูกต่อยที่หัวฮะ กันหัวเอาไว้กันศีรษะเอาไว้นะ
ตัวภรรยาเห็นแล้วล่ะบอกโอ้โหสามีคงไม่ไหวแน่
ภรรยาเป็นผู้หญิงแท้นะคุณเอาตัวไปกันไว้

แล้วพอเธอพยายามเข้าไปห้ามเธอถูกลุกหลงนะคะ
เพราะอะไรโดนชกเข้าที่แก้ม
แล้วก็ที่บริเวณหัวเธอด้วยนะคะ
ที่สำคัญวัยรุ่นยังพยายามล็อกคอเธอ
แล้วน้องสาวของเธอทั้งที่ทั้งคู่เป็นผู้หญิง
ชุลมุนแบบนี้นะฮะฟังเสียงเธอหน่อยฮะ

แฟนอะลงลงไปกองกับพื้นแล้วแล้วทีนี้เขาก็ไม่หยุด
ก็เข้ามาแบบกรูเข้ามาแบบว่าหลายคนเลยค่ะหลายสิบคนยี่สิบคนเลยค่ะ
เข้ามาค่ะแล้วก็ซ้ำที่หัวอย่างเดียวหนู
หนูก็เลยแบบเข้าไปเข้าไปขอร้องเข้าไปไหว้เขาบอกว่า
พอแล้วอะไรอย่างนี้เขาก็ไม่พอค่ะ
ก็สะบัดหนูลงกับพื้นหนูก็เลยแบบว่าเข้าไปกอดแฟนไว้
ไปไปกันตรงหัวแฟนไว้เพราะว่าหนูเห็นสภาพแล้วแบบแฟนไม่น่ารอด
เพราะว่าเขานิ่งไปแป๊บนึงเลยค่ะเอ่อคุณตำรวจคะเอ่อ
แฟนหนูโดนไล่ตีกับน้องเขยหนูช่วยหนูหน่อยครับแฟนหนูอะ
วิ่งไปทางนู้นตอนนี้หนูหาไม่เจอแล้วอ่าทีนี้เขาก็เลยแบบเหมือนเหมือนกับ
เอาไฟฉายไล่ไล่พวกหนูอะไปกลับกลับไปแจ้ง
ถ้าเกิดจะแจ้งความไปแจ้งความที่โรงพักอย่างนี้ค่ะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะนอกจากตัวสามีเธอ
ตัวเธอเองก็ยังงงว่าในเมื่อไม่ได้ไปมีเรื่องกับใครทำไมโดนแบบนี้
ก็เดาว่าอาจจะเกิดจากความคึกขนองของวัยรุ่น
แล้วมีคนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์เขาบอกว่าจริงอะ
คสครอบครัวเธอเป็นเคสที่ห้าที่ถูกวัยรุ่นกลุ่มนี้ทำร้ายนะคุณ
เขาบอกว่าวัยรุ่นกลุ่มนี้เจ้าถิ่นคึกขนองเหลือเกิน
ไล่ทำร้ายคนอื่นนะเคสที่ห้าแล้วนะครับ
อยากให้ตำรวจช่วยจับกลุ่มกลุ่มวัยรุ่นนี้ให้ได้โดยเร็วนะคุณฮะ
ใช่ค่ะตัวเธอเองเธอบอกว่าเธอพอจะจำหน้ากลุ่มวัยรุ่นคนก่อเหตุได้นะ

แล้วก็ยังมีคนที่เห็นเหตุการณ์ก็จำหน้าได้อีกเหมือนกัน
ก็เขาบอกว่าบอกชื่อมาด้วยนะน่าจะเป็นในตั้มในออฟประมาณนี้แหละค่ะ
เป็นวัยรุ่นจากหลายหมู่บ้าน
แล้วที่สำคัญค่ะเขาบอกว่างานนี้คือกระเป๋าสะพายของตัวในวันชัยคนเจ็บ
มีเงินสดมีลอตเตอรี่ที่เพิ่งถูกรางวัลก็หายไปค่ะเพราะยังไม่ได้เอาไปขึ้นเงิน
มีข้าวของอีกหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นพระห้อยคอท้าเวสุวรรณที่ใส่กรอบก็หายไป
นาฬิกาหลักหมื่นก็หายไปหนึ่งเรือนด้วย
แล้วปรากฏว่าไปเจอกระเป๋าถูกทิ้งอยู่ข้างถนนเหลือแบบบัตรประชาชนน่ะนะคะ
ทีนี้ล่าสุดค่ะทั้งเธอครอบครัวเธอทั้งหมดเลย
แล้วก็น้องสาวน้องเขยก็มีการไปให้ปากคำ

ติดตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีแล้วนะคะ
เป็นเหตุงงนะฮะไม่รู้จักกันแต่มาทำร้ายกันนะครับ